คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องตามความเชื่อของคนไทย
มีหลายวิธีในการขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปจากชีวิต

มาดูวิธีการที่บางบ้านแขวนเสื้อแดง
เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามาในชุมชน
แต่ก่อนเราอาจจะได้ยินว่าแขวนเสื้อแดง

แต่คราวนี้เขาบอกนอกจากป้องกันผีแม่ม่ายแล้ว
ป้องกันโควิดได้ด้วยนะฮะ
และคราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับกระสือวิทยาศาสตร์
ฮะเดี๋ยวนะกระสือวิทยาศาสตร์

กระสือตัวนี้ไล่โควิด

ถ้าเราดูตำนานกระสือเราก็เห็นผู้หญิงถอดหัว

คุณสืบสกุลอันนี้คือโดรนที่พ่นยาฆ่าเชื้อหรือเปล่า
นี่แหละฮะเขาเรียกว่ากระสือวิทยาศาสตร์นะครับ
เป็นโดรนในการพ่นยาฆ่าเชื้อในพื้นที่ต่างนะครับ

ฐานนำโดรนนี้มาบินพ่นยาฆ่าเชื้อ

เมื่อคืนนี้ได้นำโดรนเพื่อการเกษตรขนาดใหญ่สองลำเนี่ย
ก็บรรจุน้ำยาฆ่าเชื้อโรคไปฉีดพ่นบริเวณสถานีตำรวจ
แล้วก็รอบกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกำแพงเพชร

ซึ่งลักษณะการบินพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อของโดรนแต่ละลำเนี่ย
มันมีแสงไฟสีม่วงกระพริบกระพริบกระพริบตลอดเวลาแบบนี้
รวมถึงไฟสีเขียวแบบนี้นะฮะ
ดูแล้วชาวบ้านบอกเออเหมือนผีกระสือเหมือนกันนะ
บินไปบินมาแบบนี้นะครับแต่ว่าหลายคนก็เลยตั้งชื่อไว้
บอกว่าเป็นกระสือวิทยาศาสตร์แต่กระสือนี้มาดี
มาช่วยในการฆ่าเชื้อนะฮะ ค่ะ